แต่มันไปสร้างเรื่องให้กับน้องเบสค่ะลูกสาวคุณสมรักคำศรี

ไปวางคู่กันประหนึ่งว่าผู้หญิงในคลิปนี้เนี่ยคือเธอ

ใช่ค่ะลูกสาวน้องเบสนะคะนางสาวรักวนีคำสิงค่ะ
ยูทูบเบอร์สาวมาพบกับพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

ชื่อปอทนี่นี่ภาพทางขวาที่เราเบลอไว้คือภาพที่เป็นคลิปอะ
เป็นภาพคลิปโป๊ะแต่เอาไปเหมาว่าผู้หญิงในคลิปโป๊ะเนี่ยคือลูกสาวพี่สมรัก

ซึ่งเขาบอกว่าคือจริงตอนแรกเนี่ย

หลายช่องทางมากจนน้องเบสบอกไม่ไหวแล้วแจ้งความดีกว่า
ไปตรวจสอบที่มาก็เห็นว่าคลิปโป๊เนี่ยคลิปที่ถูกเชื่อมโยงมาถึงภาพเธอเนี่ยนะคะ
แล้วใบหน้ามันจะแบบเบลอหน่อยไม่ชัดหน่อย
ดูแล้วก็อาจจะดูคล้ายกับรูปของน้องเบส
แล้วก็มีการเอารูปมาวางเทียบคู่กันแบบนี้ค่ะ
ซึ่งน้องเบสบอกโอ๊ยมันไม่ใช่เลยแล้วตอนนี้พอคุณพ่อรู้ค่ะ
คุณพ่อก็ไม่สบายใจเลยนักข่าวก็โทรไปถามคุณพ่อรัวเลยนะคะ
อธิบายไปหลายสายแล้วล่ะจนรู้สึกว่าเออไม่ไหวแล้วล่ะ
ถ้าต้องอธิบายทุกวันแบบนี้แจ้งความเลยก็แล้วกัน
อะลองฟังน้องเบสกับคุณพ่อพูดคุยกันหน่อย
ปั่นอะไรที่ไม่ใช่ความจริง เราเสียรู้สึกว่าไม่ไม่ต้องตำรวจผมไปเองก็ได้ไปนั่งคุย
ไม่ดี เขาก็รู้เลยแต่เขานิสัยสันดานพวกนี้มันไม่ดีเนี่ยไม่เยอะ ไป ตบมันหัวทิ่มเลย ห้าร้อย พ่อเองลูก ยกให้พ่อดีกว่าค่ะ คุณพ่อถึงขั้นเรียกร้องค่าเสียหาย เรียกร้องค่าเสียหายเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง มีแต่ แค่ดำเนินคดีอยากเสียค่าปรับ
คุณสมรักบอกอยากจะตบให้หัวทิ่มสักทีนึง
ต้องบอกก่อนนะคะเขาเป็นอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกนะคะ

ซึ่งวันนี้ที่น้องเบสมาแจ้งความเนี่ยคือหนึ่งอยากจะสื่อไปถึงต้นต่อการปล่อยภาพ
ว่าใครเป็นคนเริ่มดำเนินการเอาภาพมาเทียบกันแบบนี้และ
น้องรวบรวมคนที่แชร์ภาพที่มันวางคู่กันที่ว่าสื่อว่าเธอคือคนในคลิปเนี่ย
มาให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย สามสิบสี่ บัญชีนะคะ
ไลค์กดแชร์ผิดเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องรู้ไว้
เบื้องต้นค่ะบกปอทตรวจสอบเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าถูกเผยแพร่มาหลายปีแล้ว
แถมผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเป็นผู้เสียหายด้วยเหมือนกัน
คือเธอไม่ได้เป็นนักแสดงหนังว่าวิวหรืออะไรนะ
เอาโทรศัพท์มือถือเธอไปซ่อมอืมแล้วไอ้ร้านซ่อมเนี่ย
มันก็ไปดึงเอาคลิปเอาอะไรในเครื่อง คลิปหลุดออกไปคือคลิป
แล้วตอนนี้ก็มาเทียบกับหน้าของลูกสาวพี่
ใช่ค่ะเป็นภาพนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งที่จังหวัดทางภาคอีสานนะ

เอาเป็นว่าสามสิบสี่บัญชีอยู่ในมือของตำรวจปอทเรียบร้อยแล้ว
ใครไลค์ใครแชร์คุณมีสิทธิ์ผิดกฎหมายแล้วก็โดนได้นะคะ

เพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เห็นเขาคงไม่ไม่เชื่อหรอกว่า
โอ้โหพี่ลูกสาวพี่สมรักจะทำแบบนี้คือ

แต่พวกนี้ต้องแจ้งความต้องเอาผิดนะฮะ